หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะที่ประชุมของมหาเทรสมาคมมีมติให้พระธรรมชโยนั้นพ้นผิด
ในคดียักยอกเงินแล้วก็ที่ดินของวัดพระธรรมกาย
วันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคดีนี้ตั้งแต่ต้น
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
คดีฟ้องปาราชิกนั้นคดีจบไปตั้งแต่ศาลชั้นต้นแล้ว
ในศาลนี้นะครับในในศาลเพราะว่าศาลเป็นไปตามที่ศาลสั่ง แต่ก็คือว่าไม่ใช่ว่ามสบอกว่าไม่ปาราชิก เอาไม่เกี่ยวครับมส.

ปาราชิกหรือไม่ปาราชิกท่านไม่รับคำกล่าวหา นะไม่รับคำกล่าวหาไว้พิจารณาไม่ได้เข้าสู่ขั้นตอนของการพิจารณา
นี่คือคำแถลงของนายชยพลพงศรีดา
รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ.
ในการชี้แจงปิดคดีอธิกรพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ว่าทุกกระบวนการได้จบสิ้นไปตั้งแต่ศาลชั้นต้นในปี สองพัน
มีการพิจารณาทั้งทางสงฆ์และทางโลก โดยนายชยพลยืนยันถึงการดำเนินการตั้งแต่เกิดเรื่อง
รวมทั้งเรื่องภารกิจสมเด็จพระสังฆราชและย้ำว่าในเรื่องภารกิจนั้น
ทางมหาเถรสมาคมในยุคนั้นได้มีมติที่จะสนองตามภารกิจทุกประการ
โดยดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย พระธรรมวินัย และกฎมหาเถรสมาคม
เพื่อเป็นการตรวจสอบในหลายทาง
ย้อนหลังไปตอนนั้นเริ่มจากนายมานพพลไพรินและนายสมพรเทพสิทธา
ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อเจ้าคณะภาคหนึ่งแต่เจ้าคณะภาคหนึ่งพิจารณาว่า
ผู้ที่มาร้องเรียนมีวาจาเชื่อถือไม่ได้จึงไม่รับคำร้อง
แต่มหาเทรสมาคมก็รับไว้พิจารณานำเข้าสู่ขั้นตอนคณะสงฆ์
นำคำร้องมาพิจารณาในช่วงต้นปี สองพัน
ควบคู่ไปกับการดำเนินการตามกฎหมายบ้านเมือง
กระทั่งมีการถอนฟ้องคดีเมื่อปี สองพัน
คณะสงฆ์จึงหยิบกรณีดังกล่าวมาพิจารณาต่อ
และเมื่อมีการพิจารณาคุณสมบัติของนายสมพร
ก็พบว่าคำร้องไม่สมบูรณ์จึงไม่รับคำร้อง

จึงถือว่ากระบวนการสิ้นสุดตั้งแต่คณะผู้พิจารณาชั้นต้น
ซึ่งการดำเนินการทั้งหมด คณะสงฆ์ดำเนินการตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ สิบเอ็ด พศ สอง
จึงสรุปได้ว่าคดีเงินและที่ดินวัดพระธรรมกายได้สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ไม่สามารถรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ได้
การแถลงข่าวของทางคส.ทำให้นายไพบูลย์นิติตะวันอดีตประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทาง
และมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาสภาปฏิรูปแห่งชาติได้ออกมากล่าวในเรื่องนี้ว่า
การกระทำดังกล่าวเสมือนเป็นการโอบอุ้มพระธรรมชโย เพราะกรณีนี้สามารถเลือกใช้กฎหมายได้ถึงสองฉบับ
คือกฎมหาเทวรัฐสมาคมฉบับที่ สิบเอ็ด และฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด
โดยฉบับที่ สิบเอ็ด ว่าด้วยเรื่องนิคกรรม ส่วนฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการให้พระภิกษุสละสมณเพศ ตามบทบัญญัติที่มีอำนาจโดยตรง
และไม่กระทบกับการลงนิคกรรม คล้ายกรณีอธิกรณ์พระยันตราที่เคยทำ
มีพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราชชี้ให้พระธรรมชโยต้องอาบัติปาราชิกไปแล้วดังนั้นก็
ซึ่งเรื่องนี้นายไพบูลย์เห็นต่างว่าถึงแม้ทางสำนักพุทธจะออกมายืนยันว่าเรื่องได้จบไปแล้ว
แต่กฎหมายก็ยังเปิดช่องให้ดำเนินการต่อได้
เพราะสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินมีอำนาจในการพิจารณาวินิจฉัยเรื่องการใช้กฎหมายของเจ้าพนักงานรัฐ
ว่ากรณีนี้ควรจะใช้กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ สิบเอ็ด หรือฉบับที่ ยี่สิบเอ็
ซึ่งจะต้องมีการยื่นเรื่องให้พิจารณาต่อไป
กับมหาเถรสมาคม ว่าจะเข้าข่ายละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ข่าวไทยรัฐทีว